อัลไซเมอร์ทำเป็นเล่นใครเป็นแล้วก็โอ้โหเศร้า

ขณะเดียวกันคนที่เขาเนี่ยอยากให้เราจำเราไปจำเขาไม่ได้

วันนี้หมอแลแพนด้า
หมอแหลบไม่ใช่หมอแลบลิ้น หมอ
แลบแพนด้ามาฝากเตือนภัยเกี่ยวกับเรื่องนี้ไปติดตามกันเลยครับ
การณ์นี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เอามาแต่จานและช้อนส้อมไม่เอามาแม่ นั่นน่ะสิ
มาทำไมเนี่ย เอากระถางต้นไม้มาก็ต้องเอามาตกแต่งกิ่งนะสิ
ก็ถูกของเขาจะให้เอามากินมันก็แปลก

ช่วงนี้เนี่ยดูเบลอนะครับ
พ่อเห็นผงซักฟอกไหม

ก็ผงซักฟอกที่เอามาซักผ้าไง
พอรู้ว่าผงซักฟอกมาซักผ้า

อ้าวผงซักฟอกก็เอามาซักผ้านะสิ
โอ้โห ปวดหัวเคลียร์กันให้รู้เรื่องด่วน

พ่อ โอ้ยพ่อเนี่ยแก่แล้วเลอะเลือนนะเนี่ย
ไม่คุยกับพ่อแล้วกินข้าวดีกว่า

ช้อนส้มไม่มีหรือจะเอาต้นไม้ต้นเมื่อกี้นี้เนี่ยมากินแทน

โอ้โห เป็นหนักนะครับเนี่ย

ต้องมีคนมาเคลียร์หน่อยแล้วล่ะครับ

เฮ้ยวัยเก่าคนไหนเป็นแบบผมไหมครับ
คือมันรู้สึกหลงหลงลืมลืมนึกอะไรไม่ออก
ว่าทำอันนั้นอันนี้ไปหรือยัง
ถ้าเป็นเหมือนกันเนี่ยระวังเป็นโรคอัลไซเมอร์นะครับ
วันนี้ผมจะพูดหัวข้อ

เป็นสาเหตุหลักของภาวะสมองเสื่อมครับ

แบบค่อยเป็นค่อยไปมากขึ้นตามลำดับ
โดยอาการสำคัญและสัญญาณเริ่มแรกของโรคก็คือ

และมีอาการเพิ่มขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไป
ในช่วงแรกผู้ป่วยโรคอัลไซเมอร์อาจไม่รู้ตัว
มีปัญหาในการจดจำสิ่งต่างๆ
แต่ญาติที่อยู่ใกล้ชิดจะสังเกตเห็นแนวโน้มความจำ

เช่น พูดและถามประโยคเดิมซ้ำๆ
ลืมการพูดคุยหรือเหตุการณ์ต่างๆ

สูญเสียทักษะและการตัดสินใจในการทำสิ่งต่างๆ
เช่นไม่สามารถคำนวณตัวเลขได้

และลืมวิธีการทำงานพื้นฐานทั่วไปตามลำดับขั้น
บางคนนะครับอาจมีอาการกระสับกระส่ายวุ่นวาย

เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการนอนหลับ
อาจพบภาวะซึมเศร้า อารมณ์แปรปรวน หงุดหงิดและก้าวร้าว
ไม่สนใจการทำกิจวัตรประจำวันพื้นฐาน

ส่วนสาเหตุนั้นเนี่ยเกิดจากหลายปัจจัยครับ
ทั้งพันธุกรรม วิถีชีวิต และปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อม
โรคมักจะเริ่มต้นในส่วนสมองที่ควบคุมความทรงจำ
กลไกการเกิดโรคเชื่อว่ามีการสะสมของโปรตีนบางชนิด
เช่น โปรตีนอะไมลอยด์และโปรตีนเทา
ซึ่งผิดปกติในเซลล์ประสาท

สูญเสียการทำงานเชื่อมต่อระหว่างเซลล์
จนกระทั่งทำให้เซลล์สมองตายครับ
โดยพยาธิสภาพดังกล่าวเนี่ยจะเกิดในส่วนอื่นๆของสมองด้วยตามลำดับ
ทั้งนี้ระบบการทำงานของสมองมักถูกทำลายก่อนมีอาการแสดง
ซึ่งการรักษาในปัจจุบันจะเป็นการรักษา
เพื่อช่วยให้อาการของผู้ป่วยดีขึ้น
และยังไม่สามารถรักษาโรคอัลไซเมอร์ให้หายขาดได้นะครับ
งานเนี้ยถ้าวัยเก่ามีปัญหาความทรงจำผิดปกติ
การตัดสินใจช้าลงบุคลิกภาพหรือพฤติกรรมเปลี่ยนแปลง
ควรพบแพทย์เพื่อรับการประเมินและวินิจฉัยอย่างละเอียดนะครับ
เพราะภายใต้สุขภาพของคุณอาจมีโรคร้ายหลบซ่อนอยู่ครับ